เราไปดูเรื่องของการชุมนุมกันต่อหน่อยนะครับ
เพราะว่าขณะนี้แกนนำผู้ชุมนุมเนี่ยได้ประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับ
แล้วก็ประกาศท่าทีการเคลื่อนไหวต่อไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้กลุ่มมวลชนที่มาร่วมชุมนุมกัน
ก็กำลังทยอยเดินทางออกจากพื้นที่ท้องสนามหลวงแล้วนะครับ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่
จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
หลังจากที่แก่นำประกาศชัยชนะในการจัดการชุมนุมในครั้งนี้
แล้วก็ขอให้มวลชนทุกคนแยกย้ายกลับบ้านนะครับ
ภาพสดสดที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ
จะเห็นว่าสนามหลวงตอนนี้เริ่มกลับเข้าสู่ ภาวะปกติแล้วค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตรงจุดที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ
จะเห็น โดยเฉพาะเมื่อช่วงเช้าเมื่อคืนนี้นะคะ
ก็จะเห็นว่ามีมวลชนมานั่งจับจองมาเตรียมสิ่งของ
มาทำกิจกรรมกันในการฟังการประสัยนะคะ
ตอนนี้ค่ะก็เหลือเพียงการจัดเก็บอุปกรณ์จัดเก็บแผงเหล็ก
แล้วก็เตรียมทำความสะอาดเพื่อให้สนามหลวงได้กลับมาใช้งานได้อย่างเดิมค่ะ
ส่วนตรงจุดตรงหน้าเวทีใหญ่นะคะ
ตอนนี้นะคะก็มีรถขนอุปกรณ์นะคะ
เตรียมที่จะมาเก็บ ทั้ง เครื่องเสียง
อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดเวทีทำเวทีประสัยในครั้งนี้นะคะ
เริ่มมีการจัดเตรียมทุกอย่างแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงข้างหน้านี้นะคะ
เพราะว่ามวลชนส่วนใหญ่ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
รวมถึงนักศึกษาทางแก่นำแล้วก็ ทางกาดอาสาที่เป็นนักศึกษานะคะ

หลังจากที่นายพระฤทธิชีวรักษ์หรือว่าแพนกวินนะคะ
ได้ประกาศว่าการชุมนุมในครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะ ที่แท้จริงค่ะ
โดยไม่มีการเสียดสีหรือเสียเลือดเสียเนื้อ
เพราะว่ากลุ่มนักศึกษาเนี่ยยืนยันเลยว่าการชุมนุมเป็นการชุมนุมอย่างสันติ
วันนี้บรรลุเป้าหมายบรรลุชัยชนะค่ะ
ตอนนี้ก็ มีภาพของคนที่กำลัง มาเก็บภาพ เกี่ยวกับหมุด
อยู่นะคะที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีการ ทำกิจกรรมปักหมุดคณะราช
แล้วก็ตอนนี้มีการมาถ่ายเก็บภาพเป็นที่ระลึกค่ะ
แต่ว่ามวลชนส่วนใหญ่เนี่ยเดินทางกลับไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีการต่อแถวกันเลยนะคะจะเห็นว่าแถวยาวที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
เป็นแถวที่ ประชาชนมวลชนที่ยังคงเหลือลงเหลือจากการชุมนุมเสร็จสิ้น
ยังไม่เดินทางกลับนะคะก็มาต่อแถวเพื่อที่จะรอถ่ายภาพหมุดคณะราชไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
ฝนก็กำลังตกลงมานะคะคาดว่าไม่ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ
สภาพของสนามหลวงตอนนี้ก็น่าจะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
เพราะว่าการชุมนุมทุกอย่างเนี่ยได้จบสิ้นแล้วแล้วก็แก่นนำเนี่ยได้มีการประกาศว่าสิบสี่ตุลาคม
นัดหมายชุมนุมใหญ่ที่นี่อีกครั้งหนึ่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมเพื่อมารวมกันที่นี่ค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศสดเลยนะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดอยู่ที่สนามหลวงค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุริวัลครับนี่เป็นการชุมนุมนะฮะตอนนี้ก็ยุติการชุมนุมแล้วก็ออกจากพื้นที่กันเรียบร้อยแล้ว
คุณสิริวัลนี่นักข่าวสายอึดนะฮะอยู่กันนี่สองวันแล้วนะครับ